ไปดูที่อุดรธานีกันหน่อยผู้ชายคนนี้เขาเป็นอะไร
เอามือทำอย่างนี้ไปจิ้มไทยทอยของพระพระท่านกำลังรับบาทบินทบาทชาวบ้านกันอยู่
สักพักหนึ่งรำมวยให้ดูเลยครับ
ดูไม่ปกติแล้วว่า เออก็น่าจะน่าจะสติไม่ดีหรือเปล่า
แล้วพอแบบสวดปั๊บก็เริ่มเลยลำไทยเก๊กลำมวยจีน
ยกแข้งยกขายกมือยกไม้อะนะ
อันนี้จังหวะที่ไปจิ้มหลวงพ่อท่านเออหลวง หลวงพ่อใช่
หลวงพ่อท่านงงเลยนะ หันมาว่าแบบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นแล้วดูสิหันมาสิ่งที่หลวงพ่อเห็นตรงหน้าคืออะไรงงสิ

กลัวไม่รู้จะเท้าหรือจะมือไปโดนหลวงพ่อเหมือนกันนะ

คือตอนแรกเอานิ้วไปจิ้มไทยทอยหลวงพ่อก่อน
ท่านยืนรับบาทกันอยู่แล้วก็เนี่ยพอท่านให้พรห่างญาติโยมแล้วก็ลำมวยไทยเก๊กให้ดูแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านสมประสงค์ตำบลนนทองครับที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีครับ
คนที่ถ่ายเป็นเด็กผู้ชายอายุสิบสองปีชื่อว่าน้องสแตมนะ
ยืนอยู่ห่างแล้วก็ถ่ายคลิปนี้ได้พอดีนะครับ
น้องก็บอกว่าตอนนั้นผมไปซื้อของที่ร้านค้าในหมู่บ้านนั่นแหละแล้ว
พี่ชายผมมาตักบาทอยู่เห็นแล้วว่ามีผู้ชายคนนี้เดินตามหลังพระมาท่าทางไม่ค่อยสู้ดี
ก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเนี่ยไปรำมวยจีนอะไรแบบนี้
ท่านก็ รับบาทกันอยู่รวมสามรูปตอนนั้นอันนี้น้องเล่าให้ฟัง
หลังจากตักบาทเสร็จพระท่านกำลังให้พรจู่จู่ผู้ชายคนนี้นะ
ก็ทำแบบนี้แหละฮะเอามือไปจิ้มนะฮะ
หลวงพ่อท่านก็โอ้โหแบบศีรษะขมัมไปนิดนึงนะฮะ
พอหลวงพ่อสวดก็ไปลำใส่อีกนะฮะ
แต่หลวงตาหลวงพ่อเองไม่ได้โต้ตอบอะไรนะ
สวดมนต์หมายถึงว่าให้พรพี่ชายของน้องจนเสร็จนะฮะ
ก็ทำให้คนผู้ชายคนนั้นสติไม่ดีค่อยสงบลงไปฮะ
ฟังเสียงน้องสแตมเล่าเหตุการณ์หน่อยนะครับ
ของมาใส่บาตรครับ บ่ครับ อ๋ออยู่ร้านอดีตผู้ซอยนี่
เพิ่นก็ใส่เพิ่น ใส่พระแล้วก็ อืม

พระเป็นยังไงบัดนี้ พระก็บอกว่าฮ้วย ซื้อ โอ้นี่ฮะ
คือพระก็อุทานภาษาอีสานห้วยแบบประมาณแบบ อะไรมา จิ้มอะไรอย่างนี้ขอขอบคุณร้านค้า นี้
นะ คือน้องเขาก็สติดีเขาก็เอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปภาพ เหตุการณ์เหยียบผมเห็นแต่เพิ่นแล่นมานะ
เอาไว้ก่อนช่างสังเกตมากเลย ทีนี้ถามว่าผู้ชายคนที่ ทำ แล่นตาม
ที่น้องไปซื้อของชื่อว่าคุณโพทองก็บอกว่า โอ๊ยชายในคลิป อันนี้ฐานผู้อยู่ใกล้เคียง นะครับเนาะ ก็
ชื่อในป้าง อายุ ยี่สิบ เอ็ด อยู่ฝั่งตรง ข้ามบ้านผมนี่แหละก็ร้อน นี่แหละครับเรื่อง ของ ยาเสพติดประมาณ นี้แหละ
ป้างเนี่ย นะฮะเขา มีอาการแบบนี้มาสองสามวันแล้วเดินรำ นะครับ ที่
วยไทยเก๊กตามถนนในหมู่บ้านมาเนี่ยเห็นสองสามวันแล้วนะฮะ
คือ ทีนี้ ก่อนวันที่จะ ไปก่อเหตุ กับพระเนี่ย พฤติกรรมแบบนี้เขาทำมาก่อน สองสามมือมาแล้ว แต่เพิ่นก็บ่ได้ทำลายไปหรอกแต่ว่าห้องห้อ
แต่คาดว่าน่าจะเสพยามากเกินไป เสพยาจนสติแบบฟั่นเฟือนไปแล้วอะไรแบบนี้
นะฮะทีนี้นักข่าวไปถามหลวงตาหน่อยหลวงตาที่โดนเอามีเอานิ้วจิ้มท้ายทอยนะ
ชื่อว่าหลวงตาอุดมอายุหกสิบและท่านอยู่ที่วัดบ้านสมประสงค์
หลวงตาก็บอกว่าโอ้หลวงตาบินทบาทมานานก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะ
แล้วหลวงตาเคยไปมีปัญหาไปมีเรื่องอะไรกับในป้างจนเขาไม่พอใจหรือเปล่าเนี่ยคุณ
หลวงตายืนยันว่าไม่เคยไปอะไรกับในป้างเลยนะเออแต่แต่แต่หลวงตารู้จักพ่อแม่ของในป้างนะ
เพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน แล้วอย่างนี้หลวงตาโดนแบบนี้โกรธไหมเนี่ยโมโหไหมเนี่ย โอ้ยไป
โกรธไปเครื่องไม่ลงหรอกก็รู้ว่าเขาขาดสติเขาก็เป็นคนแบบป่วยอะไรอย่างนี้
ตาก็ไม่ได้ไปโกรธไปเครื่องอะไรนะฮะก็อยากจะให้ครอบครัวเอาไปรักษาแล้วกัน
เพราะพ่อแม่ก็รู้จักกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะฮะ
เอาหลังเกิดเหตุครับชาวบ้านก็เลยเอาตัวในป้างจับล็อกไว้ก่อน
เรื่องของการเสพยาที่ทำให้สติเขาฟั่นเฟือนไป
แล้วก็บอกว่าในป้างเนี่ยเริ่มเดินและรำมวยแบบนี้มาหลายวันแล้ว
เพราะว่าเสพยาไงคุ้มครั่งไง
อาการเหมือนโดนผีเข้าคือเสพยามากครับคุณผู้ชม
แต่เขาไม่เคยทำร้ายใครนะที่ผ่านมาแหละ

พระไง ล่าสุดอยู่ที่โรงพยาบาลนำตัวไปบำบัดเรียบร้อยนะครับ